เราเปิดเทอมได้สองวันใช่ไหม
เปิดให้น้องนักเรียนไปเรียนที่โรงเรียน
แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้เป็นวันที่สองการเปิดเรียน
น้องสามคนไปไม่ถึงโรงเรียนนะคุณนะ

แล้วก็มาชนท้ายรถพ่วงแบบนี้

เด็กนักเรียนผู้หญิงนะคุณบาดเจ็บสาหัส

ใช่นะครับเลือดเต็มถนนนอนบาดเจ็บกันอยู่แบบนี้
เป็นภาพที่โอ้โหน่าสลดใจ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดน่าน
เพราะว่าทางตำรวจของสพเมืองน่าน
ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีรถจักรยานยนต์สองคัน

นักเรียนชายหนึ่งคนนักเรียนหญิงสองคนนะฮะ
ก็คือนายปะพินวิทย์ลีสวัสดิ์วงศ์
นางสาวธนภาพัฒนาภูลผล
แล้วก็นางสาวพระสินีตั้งธนายศนะครับ
ได้รับบาดเจ็บเป็นนักเรียนหญิงสองคน
ส่วนเด็กนักเรียนชายนะฮะก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ

ของโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคาร
และกำลังจะเดินทางไปโรงเรียน
เพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณสักเจ็ดโมงกว่านะคุณนะ

ก็พบรถรถพ่วงคันนี้ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ
พ่วงคันนี้มาจอดอยู่ข้างทาง
โดยมีนายบุญเรืองค้ำคูณอายุสี่สิบเก้าปี

นายบุญเรืองค้ำคูณก็เล่าให้ฟัง

จากจังหวัดแพร่จะไปส่งของที่สปลาว

เพราะขอแวะล้างหน้าแปลงฟันสักนิดหนึ่ง
และตอนล้างหน้าแปลงฟันอยู่ก็เห็นรถจักรยานยนต์สองคันนะฮะ
โดยมีคันสีน้ำเงินมีคนขับเป็นผู้หญิง
มีผู้ชายซ้อนท้ายพุ่งชนท้ายรถของเขาก่อน
หลังจากนั้นมีรถจักรยานยนต์คันสีม่วง
ที่มีเด็กนักเรียนหญิงเป็นคนขับตามหลังมา
ก็พุ่งชนเข้าตรงมุมท้ายรถพ่วงของเขาอย่างแรงเหมือนกัน
ก็ต้องรีบแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง และ หนึ่งหกหกเก้า สายด่วนฉุกเฉิน

เรื่องนี้นะฮะทางตำรวจสภเมืองน่านก็มาตรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ในเบื้องต้นก็คาดว่าผู้ได้รับบาดเจ็บ
และผู้เสียชีวิตที่เป็นนักเรียนหญิง
ซึ่งตอนแรกบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคุณนะ
คือน่าจะขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจะไปโรงเรียน

มองไม่เห็นรถบรรทุกพ่วงที่จอดไว้ไหลทางนะครับ

มันส่องตามันแยงตามา
เป็นองศาที่แสงมันแยงตามานี่
เพราะคุณขับรถสวนทางของแสงพระอาทิตย์เลย

พอมองไม่เห็นด้วยแล้วก็แสงแยงตาด้วย
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถพ่วงอย่างจัง
จนเป็นเหตุสลดครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้นะฮะก็ทางตำรวจเนี่ย
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่แพทย์ดูแลเด็กอีกสองคนนะ
เด็กหญิงคนหนึ่งก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่เลย

แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะครับ